โขลงช้างป่าเป็นร้อยอะ
คุณนึกภาพตามสิช้างมาเป็นร้อย
ไม่ได้เป็นแค่แบบทุกทีก็จะชอบมากันสี่ห้าตัวใช่ไหม
แล้วก็เหยียบโอ้โหพื้นที่ทรัพย์สินอะไรชาวบ้านเขาเสียหายหมดเลย

ข้าวของเครื่องใช้รถจักรยานยนต์ถูกทำลายนะคะบ้านเลขที่สี่หกสามหมู่หนึ่งตำบลพวา
อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีของนางสมทรงหนองใหญ่
อายุห้าสิบสามปีอยู่กลางสวนยางพารา
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในองค์การบริหารส่วนตำบลภาวา
ตำรวจภูทรแก่งหางแมวก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ
นางสมทรงเจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อประมาณตีสองคืนก่อนกำลังหลับอยู่
สะดุ้งตื่นค่ะเพราะเสียงช้างป่าร้องดังมาก
ตัวเองไม่กล้าออกมาดูแอบดูช่องลม
กลัวนะเพราะบางทีแบบเขาตัวใหญ่อะ
โอ้โหคุณผู้ชมช้างมาเยอะจริงค่ะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยพังค่ะ
บ้านโอ้โหเป็นสภาพอย่างนี้คือเขาบอกตกใจไม่กล้าเปิดประตูไปดูจริงนะ

เข้ามาก็เข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้แต่ว่ารู้เข้ามาล้อมบ้านแล้วอะ
แล้วมันพังของ อืมมากี่ตัวครับ
ก็ไม่รู้อีกอะเยอะอะ เยอะแบบ มองมองไม่รู้ว่ากี่ตัว
เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลย อืมแล้วก็ทำอะไรเสียหายบ้างเลย จ้ะ
เสียหายก็เสียหายก็เนี่ยที่เห็นอยู่แล้วก็ ข้างบ้าน มอไซค์ อืม
แล้วมีใครได้รับบาดเจ็บไหม ไม่มีอะอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเนอะ เห็นก็ตกใจ ตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอะ จ้ะ ตกใจ
นอนหลับอยู่ พอดีได้ยินเสียงเขา นอนหลับอยู่ อืมแต่ไม่กล้าออกมาดู
ไม่กล้า ดีแล้วที่ไม่ออกมาดู มันอันตรายนะคะ ใช่ค่ะ
คืนเดียวกันคุณผู้ชมช้างป่าห้าสิบกว่าตัว
ไปที่บ้านของนายเฉิบสุขสวัสดิ์แล้วก็ทำร้ายนายเฉิบด้วยนะคะ
ญาติก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลอาการล่าสุดเนี่ยปลอดภัยแล้ว
ช้างป่าโขลงเดิมค่ะบุกเข้าไปหากินที่บ้านของนายประเสริฐจันน้อย
ห่างจากบ้านในเฉิบไปหนึ่งกิโล
ทำลายเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้กับข้าว
ได้รับความเสียหายกระจายเกลื่อนแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่รับจ้างกรีดยางเขาบอกว่าไม่กล้าไปกรีดยางเลย

ไม่อยากจะไปเผชิญหน้ากับโขลงช้างห้าสิบกว่าตัวแบบนี้

องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบอกว่าเดี๋ยวรวบรวมเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ